คุณผู้ชมครับแม้ว่าศูนย์บัญชาการติดตามสถานการณ์นั้น
จะได้มีคำแนะนำเกี่ยวกับการประดับพระบรมชายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
และพระบรมชายาลักษณ์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ
แต่ก็อาจจะยังมีบางหน่วยงานหรือบางคน
ยังไม่มั่นใจหรือยังเข้าใจไม่กระจ่างชัด
ในวันนี้ไทยรัฐทีวีได้รวบรวมและสรุปเนื้อหาสาระสำคัญ
ให้คุณผู้ชมติดตามอีกครั้งจากรายงานครับ การประดับพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทส
และแถบผ้าไม่ต้องอยู่บริเวณเหนือพระพักตร์ของพระองค์ท่าน
รวมทั้งควรประดับแยกส่วนกับพระบรมชายาลักษณ์
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
ประดับไว้ในดุดเดิมไม่ต้องปลดลง
พระบรมชายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอยู่คู่กัน
ประดับพระบรมชายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่สิบ
ประดับพระบรมชายาลักษณ์ของในหลวงราชการที่สิบ บริเวณตรงกลางระหว่างทั้งสองพระองค์
โดยให้พระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ต่ำกว่าพระบรมฉายาลักษณ์ของทั้งสองพระองค์ประมาณ สิบ เซนติเมตร